จะได้รู้กันสักทีว่าการที่คุณผู้ชมส่งปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก

จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นเจ้าของเงินรางวัลสิบล้านบาท รางวัลใหญ่นะ

ใช่แล้วค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าเนี่ยเห็นพี่เป้อารักษ์ไป
เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปจับรางวัลมาเหมือนกัน
เป็นรางวัลใหญ่ในรอบการร่วมสนุกผ่านไทยรัฐออนไลน์
เป้บอกว่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ
ดีใจกับคนที่ได้ด้วยครับแล้วก็มันเยอะมากนะ
นี่คือใบที่บางมากนะแต่เป็นกองใหญ่
แต่ของจริงวันที่แปดนี้ครับ กอง โอ้ยิ่งใหญ่เนาะ
กองแบบท่วมหัว ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกันไม่ใช่การพนัน
เป็นแค่แบบว่าไม่ได้เสียอะไรคุณแค่ส่งปรายศนียบัตรมา
หรือว่าส่งส่งข้อมูลตัวเองมา
ก็จะได้มีการได้รู้แล้วแหละว่าใครเป็นสิบ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นโฉมหน้าว่าที่เศรษฐีใหม่ช่วงบ่ายนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ